สวัสดีครับแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ
มาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาว

สัปดาห์นี้นอกจากเรื่องสถานการณ์ความหนาวเย็นที่
เราจะได้สัมผัสกันเต็มแล้วเนี่ยนะครับ
หนึ่งเรื่องที่หลายพื้นที่คงต้องเตรียมรับมือก็คือ
เรื่องของสถานการณ์ฝนนะครับและฝนที่ตกลงมาในครั้งนี้ก็จะตกในหลายจุดที่ก่อนหน้านี้
ฝนไม่ตกลงมานะครับแน่นอนการเตรียมพร้อมรับมือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว
ภาพแรกที่เราจะมาชมในเช้าวันนี้จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมครับแสดงการก่อตัวของกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เลยทีเดียว
เกาะตัวขึ้นในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับล่าสุดตอนนี้กำลังค่อยเคลื่อนตัว
ขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามแล้วก็บริเวณประเทศกัมพูชานะครับ
ซึ่งกลุ่มฝนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้จะสังเกตว่ามีทั้งเป็นกลุ่มก้อนเมฆฝนที่มีลักษณะสีแดงสีเหลืองนะครับ
เป็นกลุ่มฝนฟ้าขนองมาพร้อมกับเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าและที่สำคัญอาจจะนำมาซึ่งเสียงอ่า
ลมกระโชกแรงที่อาจจะสร้างความเสียหายเกิดขึ้นได้มากเลยทีเดียวนะครับจากการคำนวณจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีเนี่ยนะครับ
พบว่ากลุ่มฝนกลุ่มนี้เองมีลักษณะการเคลื่อนตัวเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณพื้นที่กัมพูชา
แล้วก็จะเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกนะครับผ่านในบริเวณตอนกลางของประเทศ
แล้วก็เข้าสู่บริเวณทะเลอันดามันต่อไปจุดไหนจะได้รับผลกระทบบ้าง
เดี๋ยวเรามาดูจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับสีเหลืองคือกลุ่มฝนตกหนักนะครับ

หลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าในช่วงเย็นวันนี้
กลุ่มฝนนั้นก็จะเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกของประเทศไทยนะครับ
ในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
รวมถึงในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วย
กลุ่มฝนดังกล่าวมีลักษณะการเคลื่อนตัวค่อนข้างเร็ว
ก็จะเคลื่อนตัวจากจุดดังกล่าวแล้วก็ไปยังฝั่งตะวันตกของประเทศไทย

นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้
ในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
สำหรับใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง

ทีนี้มาดูในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ

หลังจากนั้นยังคงมีโอกาสตกปล่อยต่อเนื่องไปจนถึงวันศุกร์นะครับ
โดยวันพรุ่งนี้คาดการณ์ว่ากลุ่มฝนจะเคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่ม

ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงบ่ายแน่นอนครับ
หลังจากที่ฝนหมดลงอากาศนั้นก็จะเย็นลงไปด้วยนะครับ
จากเรื่องของฝนที่จะมาทำให้อากาศเย็นแล้ว

เรื่องของบริเวณความกดอากาศสูง

คาดการณ์ว่าหลังกลางสัปดาห์เป็นต้นไป

มาเจอกับความชื้นที่มาพร้อมกับกลุ่มฝน

ฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ
จากการคาดการณ์ว่ามวลอากาศเย็นที่แผลลงมาในครั้งนี้
จะแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นก็จะทำให้ภาพรวมตั้งแต่วันที่สิบห้าต่อเนื่องไป

ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
ก็จะมีอากาศเย็นลงนะครับประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
โดยพื้นที่แรกที่จะได้สัมผัสอากาศเย็นลมหนาว
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
หลังจากนั้นก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกตามลำดับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิกันหน่อยนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะเกิดอะไรขึ้น
นี่คือภาพรวมอุณหภูมิในเช้าวันนี้นะครับ
จะสังเกตว่าทั่วไทยตั้งแต่บริเวณทางตอนบน

อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง

สังเกตว่าเป็นพื้นที่สีเหลืองหน่อย
เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีความชื้นเข้ามาปกคลุมนะครับ

พบว่าอุณหภูมินั้นมีโอกาสลดต่ำลงนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน

อุณหภูมินั้นจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียต

แล้วก็ภาคอีสานก็จะถูกพื้นที่สีเหลือง
ปกคลุมนั่นก็หมายความว่าความชื้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ

ก็สามารถที่จะทำให้เกิดกลายเป็นกลุ่มฝนตกในพื้นที่ได้ต่อไป

เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นในระยะ

ดังนั้นการใช้ชีวิตการเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่าง

จากหมอกที่ค่อนข้างจะหนาในวันนี้
เรื่องของฝนเรื่องของอากาศที่ค่อนข้างร้อน
ในช่วงบ่ายในบริเวณทางตอนบนก็มีผลต่อสุขภาพเช่นเดียวกัน